ดูจังหวะคราวเคราะห์ของสองพี่น้องคู่หนึ่ง
เป็นชาวสุรินทร์เขาไปเที่ยวผับที่ขอนแก่นกัน
เสร็จปุ๊บตัวฝ่ายพี่ยังไม่อยากกลับยังอยากดื่มต่อ
ฝ่ายน้องอยากกลับแล้วก็นั่งเถียงอยู่ในรถ
สักพักหนึ่งมันมีขวดเบียร์จากไหนก็ไม่ทราบลอยไปตกหน้ารถ
แล้วเขาก็เลยพยายามวิ่งตามรถคันที่โยนขวดเบียร์มาใส่รถเขา
จังหวะที่วิ่งตามไปมีกาดสิบคนวิ่งออกมาจากร้านเหมือนตามหาคนที่เขาทะเลาะกันอยู่

แต่กาดเข้าใจผิดว่าสองพี่น้องเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ
โดนกระทืบซะสลบเลยครับนะฮะ

เจ้าหน้าที่หัวแตกเห็นไหม ลูกเสือเขาตี ไปพี่พี่พี่

คู่นี้ไม่ผิดจริงคนในภาพ

เพราะว่าอาวุธครบมือไปซ้อมเขา
ที่เขาไม่ได้เป็นคนผิดเลยนะครับนะฮะ

นายทศพลใจมั่นอายุสามสิบปี
กับนายอภิวัตใจมั่นอายุยี่สิบแปดปี
เขาเป็นพี่น้องกันเป็นคนสุรินทร์

ผับชื่อดังในตัวเมืองขอนแก่น

แน่นอนครับปืนกระบองขวดสนับมือ

บาดเจ็บสาหัสสะบักสบอมทั้งสองคนนี้

การตีสองของสองมีนาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณริมถนน

ที่เขาไปเที่ยวกันสักร้อยเมตรได้นะฮะ

ดูสภาพคุณผู้ชมดูสภาพก่อนเลยนะคะ
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองขอนแก่นนะฮะ

กับกาดทั้งสิบคนนั้นต่อไปนะฮะ

มาทำงานที่ขอนแก่นนานแล้ว

ก็ไปเที่ยวร้านนี้กับเพื่อน

จนกระทั่งตีสองจะพาพี่ชายกลับ

จู่มีเสียงตะโกนขึ้นมาด่าสัก
สักทางหนึ่งไม่รู้ใครตะโกนขึ้นมา
เขาก็ขับรถออกไปเพราะกลัวจะมีเรื่อง

แต่ว่าเถียงกับน้องในรถนะฮะไม่ได้มีทะเลาะกับใครมาก่อน
ขับรถออกไปจนถึงหน้าร้านได้ไม่ไกล

พี่ชายด้วยความโมโหแล้วก็เมาก็วิ่งไปตามรถ

กับกาดของร้านสิบคนวิ่งสวนมา

ไม่อยากมีเรื่องเพราะตัวเองไม่ได้ไปก่อเหตุอะไรมาก่อน
แค่ตามรถคันที่ปลาขวดใส่มาเท่านั้น

แต่จังหวัดที่ล้มเนี่ยฮะตามภาพที่เห็นมีกาดสิบกว่าคนนะฮะ
เข้ามาตะโกนด่าหยุดเดี๋ยวนี้นะพยายาม
คือตัวเขาพยายามบอกแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
เขาแค่วิ่งตามรถคันที่ปลาขวดใส่เข้ามา
แต่กาดไม่ฟังทำร้ายพี่ชายเขาจนสลบคาเท้าแบบนี้
และตัวเขาก็โดนทำร้ายด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสามริกิจนะฮะ
ผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกเจ้าของร้าน
ผู้จัดการร้านแล้วก็กาดทั้งหมดมาพูดคุย
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
แต่ว่าส่วนข้อหารเรื่องของทำร้ายร่างกายมันเป็นคดีอาญา

ตำรวจก็จะเรียกบุคคลในภาพทั้งหมดมาสอบปากคำ
เพื่อรับทราบข้อเก่าหาและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แม่เขาไม่ได้ผิดแต่ว่าไปกระทืบเขาซะปางตายขนาดนี้ก็